มีคนร้ายเป็นชายชาวต่างชาติหกคนนะครับ
มารถตู้มามอเตอร์ไซค์ ไปหาชายชาวต่างชาติ

ตอนนี้ตำรวจสืบสวนภูธรภาคแปด เร่งล่าตัวอยู่ครับนี่ครับคุณผู้

นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียอายุสามสิบเอ็ดมาแจ้งความกับตำรวจสภ.เกาะสมุย
บอกว่าสิบห้ากันยายนเขากับภรรยานั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ร้านนี้คุณผู้ชมฮะ
ในตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับกลุ่มชายชะกันเป็นชาวต่างชาติมารถตู้เนี่ยสี่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมาอีกสอง หกคนด้วยกัน
ลงจากรถมาขู่ให้ผู้เสียหายโอนเงินสกุลคริปโตมูลค่า สาม ล้านดอลลาร์
นี่คือเขากับภรรยาและมีลูกเล็กด้วยเห็นไหม
คิดเป็นเงินไทยเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองล้านบาทครับ
แต่ผู้เสียหายอ้างว่ามีเงินไม่พอมีเงินไม่ถึง
ก็เลยโอนให้ ห้าหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาท
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แล้วก็กลับไป
ต่อมาวันรุ่งขึ้นตัวผู้เสียหายสังเกตเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ต่อมาวันที่ สิบแปด กันยายนครับ
กลัวครับก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจล่าสุดตำรวจสืบสวนสภ.เกาะสมุยตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณร้านกาแฟนะครับที่เขามานั่งดื่มกาแฟน่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายที่มากับรถตู้ลงมาเป็น
ผู้ชายชาวต่างชาติสองคน
นุ่งกางเกงยีนขายาวสวมเสื้อสีขาว
และอีกคนเป็นผู้ชายนุ่งกางเกงขาสั้นเสื้อสีดำนะครับ
ที่นั่งมาในรถตู้นะมาจอดรถนะครับที่หน้าบูธแลกเงิน
หลังจากแลกเงินก็ขึ้นรถตู้แล้วขับไปทางตำบลหน้าเมือง
ส่วนภาพคนร้ายอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมา

เป็นชายชาวต่างชาติคนนี้นะครับ
นุ่งกางเกงขายาวสีดำสวมเสื้อโปโลสีขาว
หมวกแก๊ปสีขาวชัดเจน
ตรวจสอบประวัติไปพบว่าชาวต่างชาติ
ที่อยู่ในรถตู้น่าจะมาจากนอกพื้นที่ครับ
คาดว่าน่าจะมาจากจังหวัดชนบุรี
ขณะที่รถจักรยานยนต์สีแดงมีชายชาวต่างชาติสองคนเนี่ย
สมทบใช่ไหมกับกลุ่มรถตู้ใช่ไหม
ตำรวจกระจายกำลังหาเบาะแสตามร้านรถเช่าอยู่นะครับ
เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นคนร้ายแก๊งมาเฟียรัสเซียครับ